สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศในระยะนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมภาคใต้มีฝนเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากค่ะ
ภาคเหนือนะคะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
ยอดดอยอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสาม องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะคะ
ไปกันที่ภาคอีสานค่ะคุณผู้ชมอากาศหนาวเย็น
ส่วนกลางและตะวันออกเนี่ยอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ส่วนภาคใต้ในระยะนี้นะคะมีคลื่นลมแต่ก็ไม่แรงมากค่ะ
ฝนก็มีไม่มากเพราะฉะนั้นนะคะสภาพอากาศปลอดโปร่ง
ค่ะใครอยากไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนวันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ
จำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเยอรมนีต้องเผชิญกับฟ้าสีเหลือง
อิตาลีมาพร้อมกับฟ้าสีแดงค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือภาพจริงๆนะคะ
ไม่ได้มีการใส่ฟิลเตอร์หรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ
เกิดจากความกดอากาศค่ะหอบนำเอาทรายจากทะเลทรายซาฮารามาปกคลุมประเทศอิตาลีค่ะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ